เป็นอีกหนึ่งดาราสาวนะคะที่กล้าออกมายอมรับนะคะว่าตัวเขาเองเนี่ยค่ะเชื่อเรื่องพูดผีวิญญาณนะคะ
ซึ่งนะคะดาราสาวเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงลิงโก้นะคะก็บอกว่าที่เชื่อไม่ใช่อะไรหรอกนะ
เพราะว่าได้ศึกษาธรรมะนะคะแล้วก็เคยมีประสบการณ์โดยตรงเลยนะ
เชื่ออีกนะคะว่าคนฆ่าตัวตายจะได้รับผลกรรมหนักค่ะ
ฟ้าวบอกว่าตอนแรกตัวเองเนี่ยก็ไม่เชื่อหรอกนะ
แต่เคยไปดูที่พิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งเห็นข้อมูลต่างนะคะ
และน่าจะเคยปรากฏตัวในเมืองไทยด้วยลำใบตอง
ไปฟังสัมภาษณ์กันค่ะ โลกเราอะจักรวาลเรามันจะมีอีกจักรวาลหนึ่งอยู่แล้วมันเป็นมันเป็นมันเป็นเรื่องจริงที่ที่ที่เขา
ได้รู้กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยหนูก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะมีจริงๆนะคะ ยู เอฟ โอ แต่เราไม่รู้ว่าจังหวะจะมาเจอเมื่อไหร่ความเชื่อเรื่องวิญญงวิญญาณมันก็มีอยู่แล้วเนาะศาสนา อันนี้หนูเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ย ข่าวการฆ่าตัวตายอะเยอะมากๆเลย หนูกำลัง ทำช่อง YouTube ที่เพื่อให้คนได้เข้าไปดูแล้วเผื่อจิตเขา จะมีแสงทำเพื่อให้เขาไม่เกิดทางตันนะคะ
ในชีวิตบอกว่าฉันไม่มีข้าวกินฉันอยู่ไม่ไหว
แต่ถ้าตายคุณจะต้องรอบุญที่แต่ละคนกรวดน้ำให้

ก่อนที่จะฆ่าตัวตายคิดก่อนเกิดเป็นมนุษย์มันยากมากเลย
ในวันนี้เราเกิดเป็นมนุษย์เราจงรักความเป็นมนุษย์
และอดทนเหตุการณ์ต่างมันต้องใช้เวลาค่ะ